ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักคนโสดจะมีคนมาสนใจทั้งให้เห็นตัวและแอบมอง
คนเคยมีรักแต่ห่างกันไปจะได้กลับมาคุยให้ถ่านไฟเก่าคุขึ้น
ที่มีครอบครัวควรจัดสรรเรื่องงานกับรักให้เท่ากัน
สุขภาพให้ระวังโรคเกี่ยวกับประสาทปลายประสาทชาเจ็บเท้าข้อเท้าแพลง
จะมีอุบัติเหตุจากความร้อนน้ำมันกระเด็นใส่กาแฟร้อนหกราด
การเงินจะได้ผลประโยชน์จากงานเก่าเข้ามาช่วยรายจ่ายบ้าง
รายรับเข้ามาก็ต้องรีบจ่ายไปไม่ติดขัดบ้างเล็กน้อยให้พอรำคาญใจ
การงานมีเกณฑ์เดินทางติดต่อธุรกิจบ่อยจะสำเร็จดี
จากงานตัวเองแล้วยังต้องช่วยงานคนอื่นหน่วยงานอื่น
อย่าแสดงความเห็นโดยไม่ผ่านผู้ใหญ่จะผิดใจได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์